ไหมไอ้พฤติกรรมบางอย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
แต่ว่าทำยังไงซะไปขโมยข้าวของของเขามันก็สร้างความปวดหัวให้กับเจ้าของ
รวมไปถึงคุณตำรวจล่ะครับ
มาดูกันที่เรื่องแรกเหตุเกิดที่ศูนย์นวดแผนโบราณ
แต่คุณผู้ชมดูฝีมือของเจ้าหัวขโมยรายนี้สิครับทำเอาพนักงานที่เข้ามาตกอกตกใจ
จนแทบช็อกเลยทีเดียว เพราะข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหม
ดเลย กระจกก็แตก ตู้เนี่ยถูกงัด
แต่คุณผู้ชมรู้ไหม สิ่งที่เจ้าหัวขโมยนั้นเอาไปคืออะไร ไปดูกัน
โอ้โห คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับผม
ข้าวต้มมัดจริงไม่จกตา
ที่เจ้าหัวขโมยรายนี้กินแล้ววางทิ้งไว้กลางบ้าน
ให้เจ็บใจอีกหนึ่งคู่
กินข้าวต้มมัดเสร็จก็ต้องหาอะไรมาล้างคอ
คนร้ายก็ซัดนมอีกหนึ่งกล่องแบบเนี้ย
งานนี้พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้น
และคาดว่าเจ้าโจรที่ย่องเข้ามาในบ้านเนี่ย

แต่ดูจากหลักฐานแล้วสามารถยืนยันได้เลย

จะจะโจรคนนี้ให้หิวแน่นอน
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ
คราวนี้มาเจอกับหัวขโมยสาวสุดแสบ
ที่กำลังทำการขโมยของในร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง

เดินไปมุมนั้นที มุมนี้ที หรือนั่น คนนี่

อะไรที่สามารถขนไปได้ เอาไปให้หมด
แต่ระหว่างการรื้อค้นข้าวของอยู่นั้น
จู่ๆแม่ขโมยสาวคนนี้ก็เดินออกไป
เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เอาของอะไรไปสักอย่าง
โถโถโจรปวดครี่ครับคุณผู้ชม

ที่เดินออกจากกล้องวงจรปิดมุมนั้นไป
ก็เพื่อไปแอบข้างตู้แช่เครื่องดื่ม

สงสัยจะอดรนทนไม่ไหวจริง
ริง งานนี้คุณพี่เจ้าของร้านมาเจอเข้า
ตะโกนลั่นร้านเลยคุณผู้ชม
บอกให้หยุด ถ้าไม่หยุดจะเรียกตำรวจมาจับนะ
เจอเสียงนี้ไปเท่านั้นแหละ
คนร้ายวิ่งป่าราบเลยครับ
จนตอนเช้าพี่เจ้าของร้านก็มาสำรวจร้านอีกครั้ง
แตกเพราะพบกองอุจจาระของคนร้ายที่ฝากทิ้งไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
โอ้โห กลิ่นนี่ไม่ต้องห่วง เจ้าของร้านบอกว่าสุดจะบรรยายไปเลย

มาดูกันที่สุดท้าย ในภาพจะเห็นผู้ชาย อายุอานามก็ประมาณวัยรุ่นวัยรุ่น
เดินไปเดินมาเพื่อสอดส่องเวรยามเอ้ยจะบ้าเหรอเวรยามที่ไหนแต่งตัวแบบนี้
นี่มันขโมยชัดๆ ดูสิ ก้มๆเงยๆ อยู่ข้างๆจักรยานยนต์คันหนึ่ง
งานนี้ไม่ได้มาคนเดียว มากันสองคน คนหนึ่งทำท่าโทรศัพท์
สักพักโจรอีกคนก็ลุกขึ้น เหมือนกับว่าไออุปกรณ์ที่นำมางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอุ้ยมันไม่ได้ขนาด
ก็เลยลุกขึ้นแล้วเดินหายไป ก่อนที่มันจะย้อนกลับมา
พร้อมเดินสายสะโพกโยกย้าย แถมสายก้นสายตูด บ้าไปแล้ว
เบิร์ดคำสิเว้า สุดท้ายงัดอยู่นาน ก็เอาไปจนได้ ถือแบบไม่เกรงใจเจ้าของเลย
สิ่งที่ได้ไปคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม มันคือท่อไอเสียรถจักรยานยนต์นั่นเอง
ตอนเช้ามา พี่จิรพัฒน์ศรีสุวรรณกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจแกไปทำงานตามปกติ
แต่เอ๊ะทำไมรถเรามันสตาร์ทไม่ได้ลองสำรวจรอบๆคันรถ
อ้าวท่อไอเสียพักเท้าและอุปกรณ์ยึดโครงรถจักรยานยนต์มันหายไปไหน แต่
ตายตายดีนะที่พี่จิรพัฒน์แกคล้องโซ่ล็อกล้อไว้ไม่งั้นมีหายทั้งคันแน่ๆ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมเจอหัวขโมยว่าปวดหัวแล้ว
มาเจอพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้อีก มันยิ่งกว่าปวดหมองจริงๆ เห็นแล้วจี๊ดเลย
โจรไทยเป็นคนตลกเหรอผมว่ามันมันไม่ตลกนะจริงๆดูแล้วเนี่ยคนที่ไม่ตลกเลยก็คือผู้เสียหาย
ตลกไม่ออกอะสิโหเห็นแบบนี้เจ็บช้ำน้ำใจซะอีก
นะถ้าเจอแบบนี้ต้องให้ตำรวจรีบจับเลยนะคะแล้วพวกเราเองเป็นพลเมืองดี
ถ้าใครรู้เบาะแสเกี่ยวกับโจรก็รีบบอกคุณตำรวจกันด้วยนะคะ